ในแง่มุมของกฎหมาย เรื่องนี้ มันอาจจะเป็นคงเป็นข่าวขึ้นมา
แต่เราไม่รู้ว่าวันดีคืนดีมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราหรือเปล่า
จะได้เป็นเรื่องในการเป็นอุทาหรณ์ในการรอบครอบในการซื้อการขายอะไรกันด้วย

ตอนนี้เขาแยกเป็นสองฝั่งแล้วนะฮะระหว่างทีมผู้ซื้อกับทีมผู้ขาย
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรวันนี้แขกรับเชิญสองท่านในรายการนะครับทุกผู้ชมครับ
แน่นอนนะฮะ ในเรื่องแง่มุมทางกฎหมาย
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งท่านนี่อยู่ในวงการลอตเตอรี่นะฮะพี่ฮัทนะครับ
ถ้ายังจำกันได้เคยมาคุยกับเราเรื่องของโคต้งโคต้าต่างนะครับ
พี่ฮัทหรือว่าคุณกิรณานินธนกุลนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการสมาคมผู้ค้าสลากเสรีนะครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีฮะทนายรณรงค์พี่ฮัทนะครับ สวัสดีครับ
ครับ อู้ตกใจมากเลย ตกใจตรงที่ว่าเราซื้อหวยถูกได้ยินข่าวกันแล้ว ตกใจเลยเหรอ
แล้วทำไมต้องมีทุกขลาบมานั่งตามหวยอีก โอ้โหจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยสามสิบล้านเนี่ย
ผมว่าไม่ได้ ผมว่าไม่ได้ ผมว่าไม่ได้ ฮะ ไม่ได้เหรอ
อันนี้อันนี้คือเรื่องสุดท้ายปลายทางคือไม่ได้เงินใช่ไหม แล้วกรรมสิทธิ์อะ ปลายทางผมว่าไม่ได้เงิน กรรมสิทธิ์นะได้ ผู้ซื้อผู้ขายอันนี้เกิดขึ้นการซื้อการขายเกิดขึ้นหรือยัง อ๋อ อ่าเดี๋ยว ใช่เกิดขึ้นแล้ว แต่ผมว่าสุดท้ายไม่ได้ตังค์
เดี๋ยวมาขยายผลพี่ฮัท พี่ฮัทมองยังไง อ่าในส่วนตัวของของฮัทนะคะ
อันนี้ต้องอยากจะแจ้งว่าฮัทมีความเชื่อว่าผู้ค้าสลากใบทุกคนที่ค้าขายสลากโดยสุจริต
แล้วยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักเนี่ยเขามีความซื่อสัตว์กับลูกค้าทุกคนค่ะ
เขาไม่มีเจตนาที่จะต้องเก็บรางวัลไว้ลุ้นเองหนึ่งเพราะคนขายสลากทุกคน
หลังจากที่เขาเปิดแผงมาแล้วเนี่ยความตั้งใจเขาคือเขาต้องขายให้หมด
พี่พี่ พี่อย่าเพิ่งพนมมือเดี๋ยวคนเข้าใจ อันนี้ไม่ได้พนมมือใช่ไหม
เดี๋ยวเข้าใจว่าพี่เป็นคนขายหวยกำลังขอโทษอยู่ หนาวหนาวตื่นเต้น หนาวตื่นเต้นตื่นเต้น
พี่พี่ ฮัทขายด้วยใช่ไหม แล้วมีแล้วมีแบบนี้ไหม อ่า ใช่ค่ะ
พี่อาร์ตส่งส่งทางปรายศนีย์ส่ง
ส่วนใหญ่ของฮัทเนี่ยฮัทพูดเลยนะว่าฮัทจะไม่มีปลายทาง
ถ้าจะซื้อกับพี่ที่รู้จักกันก็ดีหรือคนอื่นจะซื้อกับเราก็ดี
เราเหมือนเราจะรู้กันนะว่ามันคือปัญหาที่เกิดกันมาบ่อยมาก
เพราะฉะนั้นจะต้องตัดตัดปัญหาตรงนี้ด้วยกัน
ว่าเราอะไรยังไงเพื่อป้องกันของเราเอง

แต่ถ้าในทางกฎหมายเราก็คือผู้ถูก
อันนี้ก็คือเพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่คดีแรก
ที่ฮัทมองนะมันเป็นอุทาหรณ์หลายคดีมากอะไรประมาณนี้ค่ะ
เกี่ยวกับแบบนี้เหรอส่งไปแล้วส่งหรือยังได้ไม่ได้
ไปทางส่วนใหญ่ก็คือที่ฉันเห็นเนี่ยมันจะไม่ได้เกี่ยว
แต่อันนี้น่าจะเป็นเคสใหม่เรื่องปลายทาง
แต่ฮัทก็มีความเชื่อว่า ร้านทุกร้านผู้ค้าสลากทุกคน
ที่ค้าขายโดยสุจริตและยึดอาชีพสลาก
การขายสลากเลี้ยงดูครอบครัวเป็นอาชีพหลักเนี่ย
ไม่มีเจตนาที่จะดึงสลากไว้เพื่อมาลุ้นเอง
เพราะเขาไม่รู้ได้หรอกว่ารางวัลนั้นมันจะเข้ารางวัลที่หนึ่ง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ